กรณีแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นบางแคร์นะครับ
ยกพวกจะไปรุมนะครับผู้ชายชาวนครปฐม
เฮ้ยไปเจอของจริงเข้า ไปเจอของจริงเข้าถูกไล่แทงเสียชีวิตไปสองศพ

ล่าสุดครับตำรวจนะฮะนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีแล้วนะฮะ
เจ้าตัวบอกไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครที่ทำไปเนี่ยป้องกันตัวล้วนเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าแค่ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
ปาดกันนิดเดียวนะครับจนกลายเป็นเหตุบานปลายครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสนเพชรเกษมนะครับคุมตัวนายณัฐวุฒิพึ่งเลิกดีนะครับ
ไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีนะครับโดยณัฐวุฒิเนี่ยมีสีหน้าเคร่งเครียด
แล้วก็อิดโรยมีผ้าปิดแผลทั่วร่างกายนะครับแล้วก็ใบหน้าด้วย
นัทธวุฒิบอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้บอกว่าอยากจะขอโทษแม่กับแฟนนะ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือเพราะเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจป้องกันตัวเท่านั้นเลยตอนนั้นที่ตั้งใจ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับตัวต้นเหตุด้วยเพราะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
คือมีการยั่วยุเขาไงเขาบอกแบบนี้ฮะ
บาสถ้าเราย้อนกลับไปได้เราจะทำไหมฮะ ยืนยันไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ?
เราก็รักทุกครอบครัวเรารักครอบครัวเนอะ เราทำเพราะเราป้องกันตัวเนาะ
แม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับพูดทั้งน้ำตาเลยเนี่ยนะฮะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยบอกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลย
บอกอีกฝ่ายไปบอกว่าไม่อยากมีเรื่องเขาคนทำงาน
แต่ฝั่งโน้นเนี่ยท้าตีท้าต่อย
ที่ต้องทำไปแบบนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าโดนตีแขนหักมา
และตัวเขาคนเดียวยังไงก็ต้องสู้สู้แบบ คนจนตรอกเขาว่าแบบนั้นนะฮะ
ลูกชายเป็นคนทำงานหาเงินไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใคร
ขนาดเฟซบุ๊กก็ยังไม่เล่นเลยนะครับ
คือแม่นะฮะรู้สึกสูญเสียแล้วก็ตัวเองเนี่ย
ก็เพิ่งจะสูญเสียลูกชายไปเหมือนกันนะครับจากอุบัติเหตุรถล้ม
แต่เหตุการณ์นี้มันถือว่าไม่ยุติธรรมกับลูกแม่
ทั้งที่ตัวต้นเหตุมันลอยนวลอยู่ครับ
มันก็ไม่ยุติธรรมกับลูกเรา ที่คนต้นต่อต้องมา
ใช่ยังลอยนวลอยู่แล้วลูกเราต้องมารับแบบนี้
เขาก็บอกลูกเราเขาก็บอกว่า มันไม่ยุติธรรมกับเขา
เขาอยากทำงานเขาอยากเขาอยากอยู่ข้างนอกเขาเรียนต่ออยู่
เขาอยากมีอนาคตเขาไม่อยากอยู่แบบนี้
เราก็บอกรับไม่ได้เราก็ให้อดทนนะ
เราก็บอกเขา
สาวของผู้ก่อเหตุก็มาบอกนะ
บอกจริงแล้วแฟนของเธอก็ไม่อยากมีเรื่องนะ
หลังเกิดเหตุขับรถปาดหน้ากันก็ขี่รถเข้าบ้าน
นั่งกินข้าวดูเหมือนจะไม่มีอะไรไม่มีเรื่อง
แต่พวกนั้นไม่รู้รู้ได้ยังไงว่าอยู่บ้านหลังไหน
มาคว่างปลาของเขาใส่บ้านนะฮะ
จนโดนหัวแฟนเนี่ยแตกแล้วยังโทรเรียกพวกมาอีกนะ
แล้วก็แฟนเนี่ยนะครับกลัวว่าเธอจะเป็นอันตราย
ก็เลยออกไปไปใช้มีดสู้กับเขา

เขาคว่างของเข้ามาคือโดนโดนคิ้วเรา
โดนคิ้วแฟนเราอะค่ะโดนคือคือแบบว่าตอนนั้นคือเจ็บแล้วอะค่ะ
แล้วทีเนี้ย มีดอะค่ะมันน่าจะอยู่ตรงชั้นวางรองเท้าขวามือ
คือพอเห็นพอดีทีนี้เขาก็ต้องป้องกันตัวแล้วหนึ่งหนูอยู่ข้างในหนูเป็นผู้หญิง บ้านไม่ได้ล็อกเราไม่รู้ว่าใช่เขาบอกเขาไม่มีอาวุธแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขามีหรือไม่มีในลักษณะนั้นเพราะเราไม่ได้แบบเป็นคนแบบเดินออกไปแล้วเห็น
เรื่องนี้รอดูต่อไปค่ะ